มาดูต้มไก่บ้างดีกว่า
ข้างหลังนี่ หนุ่มแค้นล่าโจรหิว
จะเอาต้มยำหรือว่าอยากจะเอาหม้อ พี่ว่าน่าอยากจะกินต้มยำแต่มันเอาไปทั้งหม้อโอ้โหพี่คนนี้โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย มึงเอามาทำอะไรที่นี่ นี่เลยหม้อหม้อกูเลย อือหือ ต้มไก่กู เฮ้ยมึงเอามาได้ไงวะมึงขโมยมาได้ไงวะ
ห่างจากร้านกูประมาณเจ็ดแปดโลมึงเอามาได้ไงที่นี่วะ นี่หม้อกูเลยดอม นี่หม้อกูเลย นี่พี่เขาบอก

พี่เขาโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยคลิปนี้นะฮะ
มันเกิดจากเจ้าของหม้อต้มไก่เนี่ย

บอกว่าจะทำต้มไก่ให้แม่ นะครับ
แล้วประกาศตามหาหม้อที่หายหายไปทั้งหม้อเลย
หลังจากนั้นไม่นานมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า

วางอยู่ข้างถนนเส้นบ้านตาเพชรบ้านคาบเหนือเนี่ยที่สุรินทร์เนี่ย อืม

ไก่นิดหน่อยแล้วก็พวกเครื่องต้มยำที่ที่ไม่กินอะ

นี่ตักให้ดูเห็นไหมโอ้นี่ใส่ขิงด้วยนี่ใส่ขิงด้วยเมื่อกี้
ทีมข่าวลงพื้นที่นะไปถามนายอดีศักดิ์ทรงสำเร็จ
เจ้าของไอ้หม้อต้มไก่เนี่ยเล่าบอกว่ายี่สิบเอ็ด

แม่ผมเนี่ยอยากจะกินต้มไก่
ผมก็เอาไก่โอ้โหตัวกบสองโลนะ

จากนั้นก็ผมก็ไปทำงานเนี่ยวันรุ่งขึ้น
แม่มาถามว่าเอ้ยลูกเอ้ย
ต้มไก่แม่ แม่ไม่ได้กินรสต้มไก่แม่
เขากับแม่นะเดินหาทั่วบ้านเลยไม่เจอ

คิดว่าหมาแต่เขาก็คิดเขาก็คิดถูก
เขาคิดว่าไงไหม หมามันจะเอาไปทั้งหม้อทั้งทัพพีเลยเหรอ

โพสต์เฟซบุ๊คสิบโมงบ่ายมีคนมาทักบอก

เขาตัดสินใจไปเอาหม้อต้มไก่กลับบ้านครับ
แล้วเศษไก่ที่เหลือเนี่ยนะนะนิดหน่อยนิดหน่อย
เทให้หมากินเลยดอม เท ให้หมากิน โอ้โ ห
คืออยากจะให้ไอ้คนร้ายมันเห็นแล้วได้สำนึกบ้าง

ผมอยากจะให้พี่คนนี้ทำต้มไก่ให้กินจริง

หรือต้องทำแล้วหอมจนกระทั่งไปเตะจมูกไอ้คนร้ายมัน

สิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตามากกว่าสิวก็ความหิวนั่นแหละน้ำแข็ง ว่า เออ
คงหิวอะ ก็คิดดูสิ เนื้อไก่เกือบสองโลใช่ไหม ต้องหิวอะไรขนาด

ครับเป็นเมนูพื้นบ้าน เห็นแล้วอยาก ค่ะ